สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมครับ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ออกเดินทางไปกาต้าเพื่อทำศึกชิงแชมป์เอเชียในรอบสุดท้ายช่วงดึกคืนวันนี้นะครับ
ศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนออกเดินทาง
ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ชิงแชมป์เอเชียเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

และได้รับชัยชนะกลับมาจากการแข่งขัน

ก่อนจะฝึกซ้อมในวันที่ ห้า มกราคม
โดยตอนนี้กำลังประสานกับสโมสรในกาต้า

ส่วนเกมอุ่นเครื่องจำเป็นต้องมีอย่างน้อย สอง เกม

แม้จะเป็นทีมระดับสโมสรก็ตาม

โดยมีศาสตราจารย์แพทย์หญิงดิสยารัตนากร

กรณีที่นักเตะมีอาการเจ็บป่วย

เพราะว่าเด็กยุคใหม่ส่วนใหญ่ก็กินอาหาร
ญี่ปุ่นอาหารเกาหลีอาหารฝรั่งได้หมดแล้วนะครับ
ก็เอาไปเสริมน้ำพริกนะปลาร้าบ้างน้ำพริกตาแดงบ้าง
คนไหนอาจจะอยากทานแบบคลุกกับข้าวบ้าง

แต่อาหารโรงแรมเขาคงต้องจัดให้ดีอยู่แล้ว

จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสามสิบ มกราคมนี้

ลิปิก สองพันสิบหก รอบสุดท้ายที่บราซิล

ม สิบหก มกราคมลงเตะนัดสองเจอกับญี่ปุ่น
และนัดสุดท้ายของรอบแรกนะครับ สิบเก้า มกราคมเจอกับเกาหลีเหนือ
ซึ่งไทยตั้งเป้าเก็บอย่างน้อย ห้า คะแนน
เพื่อโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายครับ